คุณผู้ชมคะนับถอยหลังการชุมนุมใหญ่วันเสาร์นี้ สิบเก้า กันยายนนะคะ
ทีมข่าวของเราเกาะติดเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะอยากให้คุณผู้ชมติดตามไทยรัฐทีวีของเราค่ะ
คือณตอนนี้เนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับแล้วนะคะ
ในส่วนของการดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ก็เน้นย้ำว่าให้ปฏิบัติกับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยความนุ่มนวลส่วนทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองตอนนี้เนี่ย
ก็ออกประกาศเกี่ยวกับการเข้าออกพื้นที่มหาวิทยาลัยครับ
ก็คือเข้าออกได้ในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ประกาศงดการเรียนการสอบงดการติดต่อในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กันยายนนะคะ
และให้มหาวิทยาลัยปิดประตูทางเข้าออกด้านสนามหลวงและด้านท่าพระจันทร์
ให้เข้าออกได้ประตูเดียวค่ะคือด้านพระอาทิตย์นะคะ
ก็จะต้องแสดงบัตรประจำตัวของพนักงานมหาวิทยาลัยหรือบัตรประจำตัวประชาชน
ต้องแจ้งเหตุผลความจำเป็นกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะนอกจากนี้มีเอกสารด่วน
ขอความร่วมมือบุคลากรในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกนอกพื้นที่มหาวิทยาลัย
ก่อนเวลาสองทุ่มของวันพรุ่งนี้นะคะไม่อนุญาตให้นำรถไปจอดค้างคืนในมหาวิทยาลัย
หากมีเหตุฉุกเฉินด้านของการรักษาความปลอดภัย
ให้ติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตามหน้าจอนี้นะคะในกรณีฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยดูแลป้องกันอาคารและสถานที่
ระบบสาธารณูปโภคต่างๆรวมถึงทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามบรรยากาศเนี่ยนะคะที่มหาวิทยาลัย
วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มมีตำรวจมาตำรวจจากสนชนะสงคราม
มาดูความเรียบร้อยค่ะสนามฟุตบอล มาตรวจบัตรประจำตัวของทุกคน
แล้วก็ไปตรวจตามพุ่มไม้ป้องกันการนำสิ่งแปลกปลอมมาวางไว้
ส่วนภายนอกค่ะ ด้านนอกมหาวิทยาลัยก็เร่งติดตั้งกล้องวงจรปิด
แบบความคมชัดสูงรอบรั้วเลยนะคะติดเพิ่มสิบหกตัว
พรุ่งนี้ก็จะมีคำสั่งให้นำกล้องวงจรปิดมาติดเพิ่มอีก
ตามจุดคัดกรองของตำรวจค่ะ นี่คือในส่วนของธรรมศาสตร์นะคะ
ก็เตรียมกำลังตำรวจสันติบาลวางกำลังประจำแต่ละตึก
เพื่อป้องกันกรณีฉุกเฉินทางผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
บอกว่าสั่งตรวจสอบสภาพของกล้องวงจรปิด
รอบๆทำเนียบรัฐบาลคือต้องพร้อมใช้งานนะคะ ให้มีการขนย้ายเอกสารสำคัญของแต่ละหน่วยงานออกตั้งแต่เย็นวันนี้นะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการชุมนุมด้วยครับมีการติดประกาศประชาสัมพันธ์
ไม่ให้จอดรถในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะจนถึงยี่สิบกันยายน
ทีนี้ค่ะมาดูการวางกำลังของตำรวจค่ะนอกจากใช้ตำรวจนครบาลกว่า สองพัน นายนะคะ
มีการขอกำลังสนับสนุนจากตชดจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคแปดนะคะ
กองร้อยก็คืออีกเกือบ เก้าพัน นายอะค่ะคุณผู้ชมไว้คอยดูแลความเรียบร้อยสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ
ทั้งธรรมเนียบรัฐบาลทั้งธรรมศาสตร์ทั้งรอบสนามหลวงดูแลผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ดูแลผู้ชุมนุมที่บอกว่าจะเคลื่อนไหวไปทำเนียบรัฐบาลวางกำลังตามสถานที่เส้นทางเอาไว้
ตามภาพหน้าจอนะคะก็คือสิบห้าเส้นทางบริเวณที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาประกาศจะเคลื่อนที่อะค่ะ
ก็ดูแลหมดเลยไล่ไปตั้งแต่ธรรมศาสตร์พระบรมมหาราชวังถนนราชดำเนินนะคะ
ผู้ชุมนุมก็จะเคลื่อนตัวไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็ต้องผ่านจุดไหนเนี่ยจะมีจุดคัดกรอง
ทุกจุดเลยนะคะไล่ไปเลยเส้นทางรอบธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณในฐานะประธานวอนรูมติดตามสถานการณ์การชุมนุมก็บอกว่า
มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ดูแลได้ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะให้มั่นใจว่าต้องดูแลให้อยู่ในความสงบได้
ก็มันมีระเบียบการชุมนุมกันอยู่แล้วนะคะว่าห้ามเข้าใกล้สถานที่สำคัญที่ไหนยังไงบ้าง
ส่วนนายกรัฐมนตรีบอกว่าก็มอบหมายพลเอกประวิทย์เนี่ยแหละค่ะกำกับดูแลในภาพรวม
ส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปก็ย้ำว่าขอให้ปฏิบัติด้วยความนุ่มนวล
เพราะเป็นเด็กเป็นลูกหลานทั้งนั้นอยากขอร้องว่าอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรก็ไม่ควรทำ

พนะครับนายพริชชีวรักษ์แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะฮะ ซึ่งนายพริชก็คือเพนกวินนะครับบอกว่าเป้าหมายในการชุมนุมครั้งนี้ไม่ใช่ที่พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่จะมาปักหลักชุมนุม
นั่นคือพื้นที่ท้องสนามหลวงนะฮะเพราะเห็นว่าประชาชนควรเข้าไปใช้พื้นที่ได้
ส่วนการดูแลความปลอดภัยของผู้ชุมนุมด้วยกันเอง
ตอนนี้ได้วางนักศึกษาที่จะมาทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยไว้หลายร้อยคน
แต่หากผู้ชุมนุมมามากกว่าที่คาดเอาไว้ก็จะเพิ่มกาดนักศึกษาเข้าไปนะครับ
วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเข้าพื้นที่ไปติดตั้งอุปกรณ์เกี่ยวกับการชุมนุมต่างๆนะฮะ
เรื่องของสนามหลวงนะครับหลังจากมีการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์ว่าตอนนี้
พื้นที่ท้องสนามหลวงประชาชนสามารถเข้าไปทำกิจกรรมได้
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับทางนายสุรเดชอำนวยสารผอเขตพระนครนะฮะ
บอกว่าในฐานะที่เขตพระนครรับผิดชอบดูแลพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับว่าตอนนี้เปิดให้ประชาชนเข้าไปใช้พื้นที่ท้องสนามหลวง
เพื่อออกกำลังกายได้เพื่อทำกิจกรรมสันทนาการต่างได้
ตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มของทุกวันแต่การจะไปรวมกลุ่มไปชุมนุม
เรื่องนี้ยังไงต้องขออนุญาตก่อน นะฮะเพราะว่าพื้นที่ท้องสนามหลวงเข้าไปใช้ทำกิจกรรมได้ตีห้าถึงสี่ทุ่มเนี่ย ค่ะ
ก็จะต้องเป็นเรื่องของการออกกำลังกายหรือว่ามีงานพระราชพิธีต่างไปชุมนุมเนี่ยต้องขออนุญาต